ท่านผู้ชมเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนน

ตกลงเราตรวจสอบแล้วคือที่จันทบุรี
ผู้หญิงคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม

แต่ไม่ให้ตำรวจไม่ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไป

บอกว่าจะเจอหมออย่างเดียว
มันมีคำถามตามมาทันทีว่าเออแล้วเธอตกลงตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
เกิดอะไรขึ้นและจริงแล้วเนี่ยเราจะยังไงได้
ถ้าเกิดเขาไม่ยอมให้แตะตัวไม่ยอมให้เคลื่อนไหวเคลื่อนย้าย

คือจากภาพนี้ตำรวจก็ต้องพยายามพูดคุยค่ะ
บอกว่าให้กู้ภัยเขาช่วยก่อนปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อน
กู้ภัยเขาเรียนมาวิธีการประถมพยาบาลขั้นต้น
เราไปถามศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินมาแล้วนะ
ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้เอาดูคลิปก่อน
วันนี้เราตามให้แล้วไปคุยกับกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ไม่ใช่หมอกัน เรียกรถโรงพยาบาลมาดิเดี๋ยวหนูจ่ายเองได้ ตอนนี้กู้ภัยเขาช่วยเขาช่วยประสาน ถ้างั้นโทรเบอร์นี้นะ
ไม่มีเวลาโทรหรอกครับให้ขึ้นเดี๋ยวนี้

เก้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าสองก็ได้ ถ้าโทรเบอร์นี้ อย่าแตะต้องเนื้อตัวหนูอย่าเคลื่อนย้ายนะหนูยังปวดหัวข้างนี้อยู่ ไปขึ้นเร็ว เออเดี๋ยวโทรให้
มันไม่เกี่ยวที่เขามาส่งพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อนไม่ใช่หมอแต่

เจ้าหน้าที่ต้องพยายามเคลื่อนย้ายเพราะว่าคุณก็อยู่แบบเกือบกลางถนนเลยนะ
มันอันตรายด้วยไงรถยังวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่เลย
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วเขาก็มีอุปกรณ์เนี่ยฮะมีตรงมีเตียงสนามมีอะไรตามที่จะใช้
ตามมาตรฐานในการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ว่าตกลงแล้วสามารถจะยอมหรือไม่ยอมได้หรือไม่อย่างไร
คือบางคนบอกดูคลิปเหตุการณ์นี้แล้วไม่รู้จะสงสารใครดี
สงสารคนเจ็บหรือสงสารตำรวจหรือสงสารกู้ภัยดี
คือตำรวจกับกู้ภัยเขาก็เจตนาดีนั่นแหละ
อยากจะช่วยเหลือเบื้องต้นพาไปประถมพยาบาลเบื้องต้น
เพื่อรอรถพยาบาลรอแพทย์มา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วอาสากู้ภัยก็ต้องแจ้งให้โรงพยาบาลส่งรถพยาบาลมานะครับ

ไม่ยอมขึ้นรถกู้ภัยนะไม่ยอมให้ขึ้นเปรย์สนามแล้วเนี่ยไม่ยอมเลย
รถพยาบาลมาเธอถึงยอมขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาเรียบร้อยแล้วนะฮะในตอนนี้
กู้ภัยที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่า
เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ของเมื่อสองวันก่อนนะครับ
เหตุเกิดสิบเอ็ดโมงกว่าจะเคลื่อนย้ายผู้หญิงคนนี้ไปโรงพยาบาลได้สำเร็จ
บ่ายสอง ค่ะ เกือบสามชั่วโมง
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้แล้ว
ผู้บาดเจ็บสามารถปฏิเสธการช่วยเหลือจากกู้ภัยได้หรือไม่
ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินหรือสพชนะครับ
ได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้บอกว่าการช่วยเหลือหรือว่าเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ
จะต้องให้เป็นผู้ที่มีความชำนาญที่ผ่านการอบรมมาแล้ว
ซึ่งชั่วโมงการอบรมต้องไม่น้อยกว่าสี่สิบชั่วโมง
และต้องมีการขึ้นทะเบียนกับสพชนะฮะ
และเป็นสิทธิ์ของคนเจ็บนะที่จะ สามารถพิจารณาได้ว่า
ถ้าตัวเองคิดว่าไม่ปลอดภัยก็สามารถปฏิเสธความช่วยเหลือ
หรือการรักษาจากอาสากู้ภัยได้
นี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ป่วยที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย
นั่นหมายความว่าถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะกู้ภัย แหมแต่ในความเป็นจริงนะคุณเขียนมาสอน
คือถ้าเจ็บจริงแล้วแบบพี่เป็นกู้ภัยไหนขอดูก่อนว่าพี่ผ่านการอบรมมาสี่สิบชั่วโมงหรือเปล่า
ขอดูบกดูมันก็คงจะยากอะ แต่สพชบอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคนเจ็บ
ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบไม่เป็นไรจะรอรถพยาบาล
อันนี้ในสิทธิ์เนี่ยได้นะในสิทธิ์เนี่ยได้นะแต่ในหลักของปฏิบัติเนี่ยมันจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
พอหรือไม่สำหรับคนเจ็บเนี่ยอันนี้มันก็ต้องว่าเป็นกรณีกรณีไป
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้คุยกับกู้ภัยที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับชื่อว่านายอุเทนก้านบัว
กู้ภัยพลับพลาสิบหกที่จันทบุรีนะครับไปถึงที่เกิดเหตุคนแรกเลยนะฮะ
นี่ฮะพี่เสื้อสีส้มเนี่ยนะครับบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
วันเกิดเหตุเขาได้รับแจ้งเหตุประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มที่แยกเกาะรงถนนสุขุมวิทย์
ท้องที่ตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งมันใกล้กับจุดที่เขาทำงานอยู่เขาก็รีบขับรถไป
พอไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้หญิงบาดเจ็บอยู่นะฮะนอนอยู่กลางถนน
ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบปีเขาก็รีบเข้าไปจะประถมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวายเหมือนกับในคลิปไม่ยอมให้กู้ภัยทำแผลช่วยเหลือ
บอกว่ากู้ภัยเนี่ยหรือว่าตำรวจเนี่ยไม่ใช่หมอ ไม่มีสิทธิ์มาแตะเนื้อต้องตัวเขา
ก็พยายามที่จะรอกันจนสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้เริ่มสงบ
ก็ วอนให้พลเมืองดีแถวนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาช่วยทำแผลให้กันแล้วกัน
เพราะว่าเขาไม่ไว้ใจกู้ภัยไม่ไว้ใจตำรวจนะ ต้องให้ชาวบ้านมาทำแผลให้
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ฟังอีก ก็พยายาม ต่อว่าต่อขานบอกว่าอย่ามาใกล้ตัว
อย่าไปแตะตัวเขานะ จนกระทั่ง พลเมืองดีที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยทำแผลเสร็จ
ตัวกู้ภัยท่านนี้เขาก็หวังดีเห็นว่าอากาศมันร้อน
ก็เดินไปกางร่มให้เพื่อรอรถพยาบาล แต่ก็ถูกว่าอีก
อย่ามาใกล้ตัวเขาไล่ให้ออกไปอีก คือในใจยอมรับว่าตอนนั้นก็เริ่มโมโห
แต่ด้วยหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อก็เลยพยายามห่างออกมา
แล้วก็ต้องทำตามที่เขาเรียกร้องก็คืออย่าไปใกล้เขา
เขาก็ต้องนอนกลางแดดไปแล้วก็รอรถพยาบาลมาถึง
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขายอมให้ทำแผลเบื้องต้นให้แต่ไม่ให้กู้ภัยไม่ให้ตำรวจทำ
พอรถพยาบาลมาถึงทีมแพทย์ก็ลงมาดูอาการ
ผู้หญิงคนนี้ก็ยอมให้ทำแผลแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาลไปโรงพยาบาล
คือหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะพี่เขาเมาหรือเปล่าพี่ผู้หญิงคนนี้
แต่ว่านายอุเทนกู้ภัยบอกว่าตอนที่อยู่ใกล้ตัวในที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีกลิ่นเหล้านะ ก็ได้สอบถามว่าจะขี่รถไปไหน
ที่จักรยานยนต์ล้มเนี่ยมีใครชนหรือเปล่า
แต่ว่าเธอก็พูดจารักษณะวกไปวนมาพูดไปสลับด่ากู้ภัยไปเนี่ย
ก็เลยจับใจความไม่ได้ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ว่าอ้าวถ้าผมเป็นกู้ภัยแล้วผมมาใกล้ตัวคุณไม่ได้เนี่ย
แล้วผมจะเคลื่อนย้ายคุณไปส่งโรงพยาบาลได้ไงแล้วผมจะทำแผลคุณได้ไง
เพราะว่าตามหลักการแล้วเนี่ยคือผมกู้ภัยหรือใครที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
ต้องทำแผลคนเจ็บหรือว่าสมประมาณเบื้องต้นก่อน
เขาบอกไม่ได้เขาไม่ยอมตำรวจก็เกลี้ยกล่อมไงเกลี้ยกล่อมมาก็
เดือดร้อนฉันไม่ได้ร้อนโอ้โหหันมาด่าผมอีกรอบอีก
ก็เอาเป็นว่าหลังจากเคลียร์พื้นที่กันเรียบร้อย
ชื่อเรียงเสียงไรก็ไม่รู้
เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ
เพราะว่าก็เป็นหน้าที่ในการดูแลของทางโรงพยาบาลเขาต่อแล้ว
แต่ว่าจากการสอบถามคร่าวเนี่ย
เท่าที่ทราบคือยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จันทบุรีนะครับ
เนื่องจากตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ว่า
ส่วนอาการที่เจ้าตัวโวยวาย
ลักษณะเหมือนกับไม่ปกติหรือเปล่า
มีการให้คำตอบมาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย

ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้มีอารมณ์แปรปรวนหรือรุนแรง

เขาคาดการณ์นะอาจจะเป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องให้เจ้าตัวเขาถ้าเกิดเจอก็อาจจะได้บอกกัน

ก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใครยังไงทั้งสิ้นนะครับ
เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคู่กรณีหรือเปล่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นจักรยานยนต์ถึงล้มคว่ำอยู่ตรงถนนตรงนั้น

ก็เป็นลักษณะแบบดูหมินเจ้าพนักงาน
คือหมายถึงตำรวจอะไรอย่างนี้แต่ตำรวจเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรหรอก
แต่ก็ปลอดภัยแล้วก็ดีนะคะ